วันนี้เป็นวันเสาร์วันเด็กแต่ก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นกับเด็กเป็นเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยแหละค่ะ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นมีดาบตำรวจเขาขับรถเก๋งมา แต่ปรากฏว่ามีเด็กๆอายุ สิบสี่ ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมาแล้วคือหักหลบไม่ทันก็ชนกันเนี่ยนะคะทำให้เด็กวัยสิบสี่ปีเนี่ยเสียชีวิตไปถึงสามศพนะคะ
แล้วก็ยังมีคนบาดเจ็บอีกสามราย พ่อแม่เนี่ยถึงกับร่ำไห้เลยบอกว่าลูกๆเตรียมจะไปเที่ยววันเด็กแท้ๆนะคะ
แต่มาเกิดเหตุซะก่อน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาบนถนนบายพาสรอบเมืองร้อยเอ็ดช่วงสี่แยกโพนทองไปสี่แยกธวัชบุรี
หลังรับแจ้งเหตุตำรวจสภธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบค่ะ
ดาบตำรวจมงคลทองสุขอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ผู้บังคับหมู่ปราบปรามสภ.ธวัชบุรีเนี่ยเป็นคนขับ
ด้านหน้ามีรถจักรยานยนต์สามคันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนถูกชนได้รับความเสียหาย
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส หก คน ก็ต้องให้หน่วยกู้ชีพรีบนำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ
แต่ปรากฏว่า สามคนเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมาคือเด็กหญิงสุชาดาปวโก เด็กชายพินโยภูลาภ
และเด็กชายวัชรพงศ์ทวินรักทั้งหมดอายุแค่สิบสี่ปีเท่านั้น
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีเด็กและวัยรุ่นชายหญิง
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาตามถนนรวมแล้วกว่า ยี่สิบ คันล่ะค่ะ
ขี่ออกมาจากสี่แยกถนนบายพลาสอำเภอธวัฒน์บุรี
ไปถึงสี่แยกถนนบายพลาสไปอำเภอโพนทองเป็นระยะทางประมาณสี่กิโลเมตร
แล้วก็พากันขับวกกลับมาตามถนนสายเดิม เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งดาบตำรวจมงคลทองสุกขับรถมามุ่งหน้ากลับบ้านที่บ้านดอนแคน
ก็เลยต้องหักหลบกลุ่มเด็กที่ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมาหลายคัน
แต่ว่าหักหลบไม่พ้นนะคะทำให้ชนประสานงากันอย่างจัง
มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บดังกล่าวค่ะ
สวนไปก่อนนะครับมอไซค์ก็สวนไปรอบหนึ่ง โอ้เป็นสิบสามสิบขั้นหมดแล้ว แล้ววันนี้กลับมาพอ ถิมไปหาที่กลับมานะครับได้ยินแต่เสียง ปั้งเท่านั้นครับผมไปขี่มอไซค์มาครับ มาเห็นเด็กน้อยครับ ไปอยู่ฟังคุณสาม จะขั้น อืม
คนอยู่ฝั่งนี้สองคนครับ เป็นหาครับ มีแต่เด็กหน่อย ทั้งหมดเป็นหาบ่ มีแต่เด็กหน่อยเลยบ่ อืมส่วนเล่นกลับมาบ่ อันนี้บ่แน่ใจคือกันครับ ครับได้ยิน ก็ได้ยินแต่เสียงกันเนาะ
ทางด้านพ่อแม่เด็กที่เสียชีวิตระบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
บอกว่าลูกหลานเนี่ยบอกว่าจะพากันออกไปดูการเตรียมงานวันเด็กแห่งชาติ
ซึ่งจัดขึ้นกันในวันนี้แล้วก็จะไปเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติด้วย
เพราะว่างานเขาจัดที่บึงพลานชัยและสวนสมเด็จพระศรีนครินร้อยเอ็ดค่ะ
แต่ยังไม่ทันได้เที่ยวงานน่ะนะคะก็มาเสียชีวิตและบาดเจ็บกันซะก่อน